คุณผู้ชมคะตั้งแต่ช่วงฟ้าสางที่ผ่านมา
ทางตำรวจปรับปรามยาเสพติดได้มีการเปิดปฏิบัติการ
ก็ลงพื้นที่กันไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด จุด

และมีคนร้ายถูกวิสามันฆาตกรรมด้วยหนึ่งคน
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวันธรรมพักดี
ก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่จังหวัดสระบุรีด้วย

เป็นเจ้าหน้าที่พอถอค่ะที่เข้ามาเก็บกู้ในส่วนของศพ
ที่มีการยิงประทะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เมื่อช่วงเวลาประมาณตีสามครึ่งที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้ก็ส่งผลให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บสาเหตุหนึ่งนายสาหัสหนึ่งนายค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณที่เกิดเหตุในขณะนี้กันก่อนนะคะ
ว่าบริเวณที่เกิดเหตุนั้นอยู่บริเวณกิโลเมตรที่หกบวกห้าร้อยนะคะ
ซึ่งในส่วนของจุดเกิดเหตุนั้นจะเห็นว่ามีรถอยู่สองคันที่มีการยิงประทะกัน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนประมาณตีสามครึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปย้อนดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ
โดยที่เกิดเหตุนะคะจากการเข้าไปตรวจสอบของตำรวจในทางการข่าวนั้นนะคะ
มีการพบว่ากลุ่มของคนร้ายนะคะมีการนัดรวมตัวกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะในอำเภอหมูศรีค่ะ
ซึ่งก็มีการปิดล้อมจับกลุ่มนะคะแล้วก็มีการปิดล้อมเส้นทาง
จนกระทั่งมีรถสามคันของคนร้ายค่ะมีการยิงต่อสู้เพื่อที่จะเปิดทางหลบหนีกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ก็ส่งผลให้ตำรวจนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนาย
นั่นก็คือพันตำรวจโททิวาพงษ์ภูโตนะคะสารวัตรกลุ่มงานข่าวทึ่งสุขนำตัวส่งโรงพยาบาลสระบุรี
ส่วนคนร้ายถูกวิสามัญฆาตกรรมหนึ่งคนนั่นก็คือนายสุรศักดิ์บุญทัพนะคะส่วนที่เหลือนั้นมีการหลบหนี
แล้วก็ตำรวจสามารถสกัดจับได้หนึ่งคนค่ะ การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนี้นะคะ
เป็นปฏิบัติการขุดรากถอนโคนขบวนการค้ายาเสพติดนะคะ
ซึ่งจะมีการปฏิบัติการพร้อมกัน ยี่สิบเจ็ด จุดทั่วกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งนอกจากในพื้นที่
ของกรุงเทพมหานครพื้นที่บางบัวทองพื้นที่บางบอนแล้วนะคะ
จุดที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือจุดนี้ค่ะในพื้นที่อำเภอหมูศรี
จังหวัด จังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งมีการนัดรวมตัวกันของกลุ่มผู้ต้องหา
ซึ่งบางส่วนนั้นมีหมายจับคดียาเสพติดอยู่ด้วยนะคะก็ทำให้ทางเจ้าหน้าที่มีการเข้าไปปิดล้อม
เพื่อที่จะมีการจับกลุ่มจนเกิดการประทะดังกล่าวขึ้นค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังเป็นภาพของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
ที่มาเข้ามาตรวจสอบอ่าศพในที่เกิดเหตุค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ
ซึ่งมีการขับหลบหนีการจับกลุ่มของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เราจะเห็นว่ารถยนต์คันนี้นะคะ
ถูกเจ้าหน้าที่นั้นใช้กระสุนยิงเพื่อที่จะมีการสกัดนะคะ เกือบจะพรุนทั้งคันเลยทีเดียวนะคะ
ก็ส่งผลให้คนขับนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุในทันทีรถนั้นเสียหายค่ะ
เพราะว่าชนเข้ากับขอบทางการสกัดจับของเจ้าหน้าที่นั้นมีการยิงเข้าที่ล้อนะคะ
เพื่อที่จะไม่ให้สกัดไม่ให้มีรถนั้นวิ่งออกไปได้นะคะแต่ว่าการสกัดจับครั้งนี้สกัดได้เพียงแค่หนึ่งคัน

จะเห็นได้ว่าร่องรอยของกระสุนนะคะที่มี การสกัดจับในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งการสกัดจับนั้นเป็นหน่วยสยบภัยรีนะคะของทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ
ที่มาเข้ามาปฏิบัติการในการที่จะสกัดจับคนร้าย
ซึ่งพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
ตำรวจนั้นทราบความเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการนี้มาสักระยะแล้วนะคะ
แล้วก็ทางการข่าวบอกว่าน่าจะมีการนัดรวมตัวกันกว่าร้อยคนเลยทีเดียวค่ะ
โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอหมัวศรีจังหวัดนครราชศรีมา
จึงวางกำลังวางแผนในการเข้าปิดล้อมจับกลุ่มกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ค่ะ
การยิงต่อสู้กันเจ้าหน้าที่บอกว่ารถสี่คันวิ่งออกมาจากโรงแรมนะคะ
ที่มีการจัดจัดงานเลี้ยงค่ะทางเจ้าหน้าที่จึงมีการสกัดจับ
จนกระทั่งมีการจับกุมสกัดจับคนร้ายได้หนึ่งคนนั่นก็คือนายสุรศักดิ์บุญทัพนะคะ
ที่มีการเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศสดสดจากพื้นที่เลยนะคะเพราะว่า
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีสาม
ซึ่งที่ผ่านมา พลตำรวจโทเรวัตบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้มีความรอบคอบแล้วก็ลัดกุมนะคะ
แต่ว่าทางกลุ่มคนร้ายซึ่งส่วนใหญ่นั้นมีหมายจับค่ะ
ก็จึงได้มีการพยายามที่จะหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
ซึ่งในส่วนของผลการพิสูจน์หลักฐานนั้นนะคะทางตำรวจก็บอกว่าจะต้องมีการพิสูจน์ก่อนค่ะ
เพราะว่าทำให้ตำรวจที่เข้าสกัดจับหนึ่งนาย

สาหัสค่ะส่วนอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจจะเป็นไปไม่ได้เลย
จากบริเวณโรงแรมในพื้นที่อำเภอหมูศรี อำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาที่ทางตำรวจเข้าไปสกัดจับนะคะ
ตอนนี้มีรายงานข่าวเข้ามาบอกว่าสามารถจับกลุ่มกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดได้อีก
สามสิบคน ยี่สิบคนมีการตรวจสอบปัสสาวะแล้วพบว่าเป็นสีม่วงนะคะ
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบประวัติอย่างละเอียดก่อนที่จะมีการคัดแยกกลุ่มผู้ต้องหาต่อไปค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสระบุรีค่ะ